ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เอง
เห็นภาพแล้วน่าตกใจจริงจริงค่ะถนนกาญจนาพิเศษช่องทางด่วนนะคะ
่งหน้าพระราม๒คือมันมีเหตุการณ์ที่รถพ่วง๒๒ล้อ
เหมือนกับล้อด้านหลังส่วนพ่วงไปตกร่องกลางถนนแล้วมันก็สาย
เป็นช่วงจังหวะที่ขับเร็วแล้วก็กำลังแซงรถอีกคันหนึ่งไปเบียดเข้ากับรถเก๋ง
จนทำให้รถเก๋งไปชนเข้ากับแบรีเออร์รถเก๋งคันนี้เขามากันสามคน
เขาบาดเจ็บกันทุกคนเลยอะค่ะและในรถมีเด็กด้วย
เด็กผู้หญิงอายุเพิ่งสองขวบเด็กก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
ก็แฟดมา โหยเธอ รถชน

แป๊บนึงเราลงไปช่วยเธอมีเด็กด้วย

รถที่ขับตามหลังมาเห็นรถพ่วงทางซ้ายมือไหมคะ
โอ้โหอยู่ดีก็เบียดปัดมาแบบนี้
รถเก่งเขากลับขับมาของเขาดีอะค่ะ
แล้วมีคนเจ็บนะคะในรถเก๋งคันนี้ค่ะ

นางสาวปรางทิพย์อายุสามสิบสองเป็นคนขับ
มีแผลถลอกตามตัวนิ้วมือมีแผลฉีกขาดเย็บสิบเข็ม

นางสาวอลิสาอายุยี่สิบห้าค่ะหัวแตก

เด็กหญิงนิรดาอายุสองขวบเองนั่งอยู่บนตัก
นางสาวอลิสาคือนางสาวอลิสาเป็นคุณแม่นะคะ
อาการหนักค่ะข้อมือซ้ายเกือบขาด
เป็นแผลชะกันก็ต้องผสมพยาบาล
แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปด
ห่างไปห้าร้อยเมตรใต้ทางต่างระดับเอกชัย

เป็นรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อนะคะ
ทะเบียนนนทบุรี รถอยู่แต่โชเฟอร์ไม่อยู่
หลังเกิดเรื่องคนขับรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อเนี่ย
หายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยจอดรถทิ้งเอาไว้แบบนี้เลย

แล้วก็เป็นเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถเมื่อสักครู่นะคะ
คุณสุภาพกิจแสวงอายุ๒๕
ก็เล่าให้ฟังว่าก็ขับรถตามรถเก๋งคันที่ประสบเหตุมาค่ะ
ก็อยู่เลนขวาสุดนะรถพ่วงยี่สิบสองล้ออยู่ซ้ายแต่เร็ว
อยู่ซ้ายแต่ขับเร็วมากเขาเห็นล้อด้านซ้ายของลูกพ่วง
ตกร่องกลางถนนลูกพ่วงเสียหลักสายไปมา
และไม่สามารถควบคุมทิศทางได้และจังหวะนั้น
มันมีรถเทรลเลอร์ค่ะอยู่อีกคันหนึ่งแล้วรถพ่วงกำลังแซงพอดี
แล้วมันเร็วแล้วมันสะบัด โอ้โหปรากฏว่าลูกพ่วงอะมันดึงหัวเซไปเลนขวาสุด
ก็เลยไปเบียดรถเก๋งรถเก๋งเลยกระแทกกับแบรีเออร์กลางถนนอย่างจังเลย
จนแม่กับเด็กกระเด็นออกมานอนกองกับพื้นนะคะ
ตัวผู้เห็นเหตุการณ์ที่ขับรถตามหลังมารีบจอดรถลงไปช่วย
เปิดประตูเอาคนขับออกมาจากรถแล้วแจ้งตำรวจ
นี่ยังดีนะคะที่คนที่ขับตามหลังมาคนนี้
คุณสุภาพคนนี้เขาบอกดีนะผมเบรกทัน
ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้
แล้วเหตุการณ์คือแบบสิบแปดล้อมันเสียหลักด้วยไง เสียหลักพี่ตกร่องข้างถนนพี่ แล้วมันก็ปาดมาเลยปาดเขามาเลย ใช่ปาดขวางถนน ใช่ครับพี่ ทำให้โดน ใช่แต่ผมมาเบรกอยู่ ครับผม ปาดขวางถนนเลย ครับ ก็เลยทำให้ โดนรถคันนี้ ครับแล้วในรถมีเด็กมี
ทีนี้ค่ะมีคนเห็นเหตุการณ์อีกคนนึง
เขามีอาชีพขายของเก่าอยู่ใต้ทางต่างระดับ

เขาเห็นคนขับรถพ่วง ว่าจอดรถแล้วหนีอะค่ะ ครับ อืม
คุณอุไรอายุห้าสิบห้าปีเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
เขาเห็นเลยนะว่าคนขับรถพ่วงขับรถพ่วงไปจอด
แล้วคนขับรีบลงจากรถล็อกรถแล้วยังไงต่อรู้ไหม อ่า
รีบขึ้นแท็กซี่แล้วหนีไปเลยค่ะ ขึ้นแท็กซี่เหรอ
จอดนานยังครับ มาแล้วเขาเขาพอเขาเปิดประตูมาเขาก็เดินมาตรงนี้แล้วก็เรียกแท็กซี่ตรงนั้น
แล้วก็ขึ้นแท็กซี่หนีไปเลย ใส่เสื้อสีน้ำตาลแล้วก็สะพายกระเป๋าเป็นกระเป๋าแบบ
ประมาณสี่สิบกว่า กระเป๋าก็ใช้ไอ้อะไรนะ
จะอ้วนกว่าหนูนิดนึง เหรอ อ้วนอ้วนท้วมท้วม อ่า
ใส่เสื้อสีเทา อ๋อใส่เสื้อสีน้ำตาลสะพายกระเป๋า ใส่เสื้อสีน้ำตาล
เขาบีบแต่ไล่เหรอหรือยังไง รถเก๋งรถเก๋งสีดำรถตู้อะ
เขาจอดขวางตรงนี้แล้วทีนี้เขาถามว่ามึงจะเอาอะไร อ่า
พอทีนี้เขาลงจากรถได้เขาล็อกรถเขาก็ไปเลย นี่ถ้าขึ้น รถแท็กซี่หนีไปจริงๆครับ
ก็ฝากพี่แท็กซี่นิดนึงนะคะถ้าจังหวะนั้นขับผ่านแล้วก็รับคนขับรถ
ทุกพ่วงที่เกิดเรื่องขึ้นรถไปเนี่ยฝากแจ้งตำรวจให้หน่อยว่าไปส่งที่ไหนยังไง
สารแล้วก็ไปส่งปลายทางเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เจอคนขับรถพ่วงเลยนะคะ
อืม ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้โทรศัพท์ไปคุยกับเจ้าของรถเก๋ง
นางสาวปรางทิพย์ เธอก็บอกว่าในรถมีกันสามคนเธอเป็นคนขับ
กำลังขับรถจากบางแคมุ่งหน้าไปสมุทรสงคราม

ระหว่างทางถูกรถเบียด
ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์มันก็ตามที่เห็นในคลิป
ตอนนั้นในใจคิดว่าตายแน่

เพราะว่าเธอเนี่ยค่ะถูกอัดติดอยู่ในรถแล้วสลบไปเลยนะคะ

น้องสาวกับหลานเนี่ยกระเด็นออกไปนอกรถ

ทุกคนก็อยู่โรงพยาบาลบางประกอบแปดอาการปลอดภัยแล้ว
แต่หลานสาวเนี่ยค่ะเด็ก สองขวบอะค่ะครับ
ต้องผ่าตัดแขนซ้ายอย่างเร่งด่วนเพราะว่าเป็นแผลเวอะ
เกือบถึงกระดูกอย่างที่บอกว่าเกือบขาดข้อมืออะไรตรงนี้ค่ะ

ต้องขอบคุณพลเมืองดีที่ขับรถตามหลังมาแล้วก็ไปช่วยและแจ้งตำรวจให้ด้วย
นะคะ คุณสุภาพอายุยี่สิบห้าปีนะคะ ครับ
ทางตำรวจสนบางขุนเทียนก็บอกว่าตรวจสอบทะเบียนรถของรถพ่วงที่ก่อเหตุ
รู้แล้วว่าใครคือคนครอบครองรถเป็นบุคคลนะคะไม่ได้เป็นบริษัท

ติดต่อตามชื่อละตามชื่อเจ้าของรถและบอกเลยว่าให้ตามตัวคนขับมามอบตัว
เพื่อที่จะได้ดำเนินคดีและชดใช้ค่าเสียหายอืม
แล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถของรถคันที่ตามมาแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็มันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่ก็จะต้องสอบสวนคนเจ็บเพิ่มเติมและรอให้อาการดีขึ้นถึงจะคุยอย่างละเอียดได้นะคะ
แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความมาบอกว่า
ทำไมรถพ่วงขับซะเร็วขนาดนั้น ใช่
คือแล้วคุณรถใหญ่เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคือตัวคุณไม่เป็นไรหรอก
ใช่ไหม แต่ควรจะมีน้ำใจลงมาดูคันอื่นเขาหน่อย ค่ะ
คุณจอดรถทิ้งแล้วคุณหนีไปเลย โอ้มันใจร้ายเกินไป